สะพานนี้เขาใช้เข้าออกหมู่บ้าน
ชาวบ้านเขากลัวค่ะว่าวันหนึ่งมันจะพังถล่มลงมาหรือเปล่า
มันชำรุดมาตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะ
ชาวบ้านที่หนองหัวช้างตำบลนิ
ชสีมาเนี่ยก็มารวมตัวกัน สองร้อย กว่าคนเลยนะ เรียกร้องบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยมาซ่อมสะพานหน่อย สะพานนี้มันสำคัญเพราะเป็นสะพานเข้าออกหมู่บ้าน
แล้วมันใต้ เสาปูนที่อยู่ใต้สะพานรวมถึงคานที่อยู่ใต้สะพานเนี่ยมันหลุดหาย

แล้วสะพานนี้ถือว่าเป็นสะพานเก่าแก่ค่ะ
สร้างมาประมาณสักสามสิบปี
แต่ สามสิบ ปีไม่เคยมีการปรับปรุงไม่เคยมีการซ่อมแซมอะไรเลย
มันก็เสื่อมลงไปตามการเวลาคุณผู้ชม ครับ
นายเปลืองยินดีตัวแทนชาวบ้านเนี่ยเขาก็เล่าให้กับทีมข่าวฟัง

เพราะว่าหลายหมู่บ้านใช้เข้าออก
ทั้งบ้านโนนกระเบื้องบ้านหนองหัวช้าง
แล้วก็เป็นเส้นทางผ่านระหว่างสามอำเภอค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอำเภอห้วยแถลงอำเภอชุมพวงแล้วก็อำเภอพิมาย
แล้วรถใหญ่รถบรรทุกหนักมันวิ่งผ่านอยู่เป็นประจำเลย
สะพานมันก็เลยชำรุดซุดโทรมแล้วมันก็จะพังลงมา
แต่ชาวบ้านบอกว่ากลัวเหลือเกินเกิดวันใดวันหนึ่ง
ฉันอยู่บนสะพานพอดีแล้วมันพังคลืนลงมาจะทำยังไง

ลำบากเวลานักเรียนมาโรงเรียนก็ลำบากค่ะรถสวนกันก็ลำบาก เดี๋ยวก็ถึง
ยามตัดอ้อย ชาวไร่ก็ขนอ้อยมาผ่านถนนเส้นนี้ค่ะ
ก็ลำบากสะพานจะยุบลงวันไหนก็ยังไม่รู้เลยค่ะ
เพราะว่าข้างล่างมันดินมันยุบไปหมดแล้ว
ขอให้หน่วยรัฐช่วยด้วยค่ะ
ส่งต่อเรื่องค่ะเราก็ต้องไปสอบถามทางหน่วยงานบ้าง
ไปสอบถามทางนายธนงบุญประกอบนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนิคม
ก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางสมาชิกอบตสำรวจความเสียหายของสะพานนี้แล้ว
แล้วก็มีการออกแบบการก่อสร้างขึ้นแต่งบเนี่ยมันสูงคุณสี่ล้านเจ็ดแน่
ต้องใช้งบสูงขนาดนี้อบตบอกว่าไม่มีงบ
เลยทำเรื่องเสนอไปยังนายอำเภอพิมาย
เพื่อส่งต่อไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา

เดี๋ยวไปฟังทางนายกอบตบอกหน่อยค่ะ
ส่งเรื่องไปแล้วทางผู้ว่าราชการจังหวัด

นายกอบตก็บอกนะคะอยากให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

แล้วก็เร่งอนุมัติจัดสรรงบประมาณให้หน่อย

แล้วก็ชาวบ้านได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้นะคะ